ใครว่าโลกแห่งวงการนางงามจะเป็นโลกที่มีแต่เรื่องสวยเรื่องงาม เมื่อความงามถูกคุกคาม ปู้ยี่ปู้ยำ โดยคนที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดความงามออกสู่สาธารณะเสียเอง งานนี้งามไส้
แฉช่างภาพเฉาเตือนภัยสาวเข้าประกวด
เพื่อเป็นการเตรียมตัวและซักซ้อมก่อนการประกวดที่กำลังจะมาถึงที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา
โดยระหว่างเก็บตัวนางสาวเอผู้เข้าประกวดอายุ สิบเก้า ปี ได้ถูกช่างภาพชื่อดังประจำกองประกวดลวนลาม
ด้วยการสัมผัสร่างกายระหว่างทำกิจกรรมถ่ายภาพและใช้คำพูดเชิงอนาจารโดยกระทำต่อหน้าคนในกองประกวด
แม้เธอจะพยายามแสดงออกผ่านสีหน้าว่าไม่พอใจ แต่ช่างภาพคนดังก็แสดงท่าทีตลกขบขัน สร้างความอับอายให้เธอเป็นอย่างมาก
แต่ด้วยความที่เธออายุยังน้อย และช่างภาพก็มีความรุ่นใหญ่ในวงการ เธอจึงต้องเก็บความทุกข์นี้ไว้ในใจ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในสวนนงนุช จังหวัดชลบุรี ก็ได้เกิดเหตุลักษณะเดียวกันขึ้นกับนางสาวบี ทีมงานกองประกวดอายุ ยี่สิบสาม ปี โดยช่างภาพรุ่นใหญ่คนเดิม ได้ชักชวนเธอไปถ่ายรูปเล่นหน้ากระจกในห้องน้ำ และได้พยายามลวนลามเธอ
เธอพยายามพูดบ่ายเบี่ยงและขอตัวกลับที่พักและรีบแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นกับพรฟ้าปุณณิกากุลสุนทรรัตน์ผู้จัดการกองประกวดทันที
และเมื่อรู้ว่าช่างภาพคนนี้เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งก็ได้รีบติดต่อทนายนิดาเพื่อให้ช่วยเหลือดำเนินการตามกฎหมายทันที
ทนายนิด้าให้การว่าช่างภาพคนดังฉวยโอกาสที่ตัวเองสามารถเข้าถึงเบื้องหลังในกองประกวดได้อย่างอิสระและได้ใกล้ชิดนางงามมากมาย
ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศผู้เข้าประกวดนางงามและทีมงานคนอื่นๆซึ่งเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งหลายท้องที่
และหนักสุดมีนางงามตัวแทนจังหวัดหนึ่งถูกข่มขืนหนึ่งรายซึ่งแจ้งความไว้ที่สภ.คลองห้าจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เดือนธันวาคม สอง
ล่าสุดทราบว่าเจ้าหน้าที่ออกหมายจับแล้วเป็นผู้ก่อเหตุรายเดียวกันยืนยันไม่ใช่การสมยอม บางรายถูกถ่ายคลิปแบล็กเมลด้วย
เบื้องต้นมีผู้เสียหายถูกทำอนาจารเกือบสิบคนแต่ไม่กล้าที่จะมาแจ้งความเพราะกลัวเสื่อมเสียชื่อเสียง นั่นทำให้เวลา สิบห้านาฬิกาในวันเดียวกัน
ตำรวจได้นำกำลังคอมมานโดบุกเข้าจับกุมตัวนายธนวัฒน์ได้ทันที
ในข้อหากระทำอนาจารและข่มขืนกระทำชำเรา
โดยจับตัวได้ที่ริมถนนคลองห้าตะวันตกอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
หลังจากมีข่าวการเข้าแจ้งความและจับกลุ่มทำให้มีผู้เสียหายอีกมากมาย
ทยอยติดต่อทางทนายนิดาและมีการเข้าแจ้งความเพิ่มเติมในหลายพื้นที่
เพื่อเอาผิดช่างภาพคนดังคนนี้
เบื้องต้นช่างภาพคนดังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และอ้างว่าไม่เคยมีการข่มขืนมีแต่อีกฝ่ายสมยอมเอง
และยื่นขอประกันตัวด้วยเงินสดจำนวน สองแสน บาท
แต่ศาลไม่อนุมัติเพราะเห็นว่าเป็นคดีร้ายแรงอัตราโทษจำคุกสูง
และเกรงว่าจะมีการหลบหนีจึงสั่งจำคุกทันที
เหตุการณ์นี้สร้างความสั่นสะเทือนวงการประกวดนางงามเป็นอย่างมาก
แม้แต่ช่างภาพที่มีชื่อเสียงระดับนี้ยังมีเรื่องฉาวออกมาได้
ต่อให้ทางกองประกวดจะมีการคัดเลือกทีมงานอย่างดีแล้ว
แต่จะดูที่ฝีมือดีอย่างเดียวคงไม่พอต้องตรวจสอบลึกถึงขั้นพฤติกรรม
คงเป็นไปได้ยากที่จะป้องกันไม่ให้ช่างภาพเข้าถึงใกล้ชิดนางแบบนางงามได้
เพราะอย่างไรก็ตาม อาชีพช่างภาพก็เป็นสิ่งที่วงการนางงามนางแบบขาดไม่ได้
นางงามหรือนางแบบจำเป็นจะต้องเชื่อใจช่างภาพเพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดสวยที่สุดออกมาสู่สายตาผู้คน
แต่ขณะเดียวกันอาชีพช่างภาพไม่ว่าจะแขนงไหนก็ควรจะต้องมีจรรยาบรรณให้เกียรติพวกเธอไม่ล่วงเกินไม่คุกคาม
ไม่ใช่เพียงอาชีพช่างภาพ แต่การให้เกียรติผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตาม พึงกระทำที่สุด